เรื่องของการค้าประเวณีนะครับตำรวจภูทรภาคสี่วางแผนในการล่อซื้อจับกลุ่มแม่เล้า

พร้อมกับเยาวชนหญิงวัย สิบห้า ปีในโรงแรมม่านรูดกลางเมืองร้อยเอ็ด
โดยเยาวชนหญิงยอมรับว่าสมัครใจทำงานนี้เองในการขายบริการทางเพศ
ค่าตัวเป็นทั้งเงินสดแล้วก็เป็นทั้งยาบ้า
ตำรวจภูทรภาคสี่ควบคุมตัวผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์สองคน

ภายในโรงแรมม่านรูดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด

ผู้ต้องหาทั้งสองคนประกอบด้วยเด็กหญิงวัย สิบห้า ปี

เป็นแม่เล้าจัดหาหญิงขายบริการ

ก่อนหน้านี้ตำรวจได้จับกลุ่มกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
เครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดในจังหวัดร้อยเอ็ด

จนทราบว่ามีการค้าประเวณีแลกกับยาเสพติด

มีสายข่าวรายงานนะครับว่าจะมีการค้าประเวณี
เพื่อแลกกับยาเสพติดในโรงแรมม่านรูด
ตำรวจจึงวางแผนเข้าจับกลุ่มตัวทันทีครับ
จากการสอบสวนหญิงสาววัย สิบเก้า ปี
ที่เป็นแม่เล้าก็เปิดเผยนะคะว่า
เคยส่งเด็กหญิงให้กับผู้ชาย
ที่ต้องการร่วมหลับนอนหรือว่าลูกค้ามาแล้วสามครั้ง
ได้ส่วนแบ่งครั้งละสองร้อยบาทนะครับ
ซึ่งบางครั้งก็นำเงินที่ได้ไปซื้อยาบ้ามาเสพ
และก็ใช้กินเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
ขณะที่เด็กหญิงที่ขายบริการทางเพศ

เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือ
และตัดสินใจรับงานค้าประเวณี

จากพ่อนั้นถูกจับในคดียาเสพติด
แล้วก็ติดคุกอยู่ในเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนแม่ก็ไปทำงานในเมืองพัทยา
แล้วก็ส่งเงินมาให้เธอสัปดาห์ละห้าร้อยบาท

หรือไม่ก็แลกกับยาเสพติดเอา
จากลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นเครือข่ายยาเสพติด
และลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเพื่อนพ่ออีกคุณ

แต่เพื่อนพ่อก็มาซื้อบริการลูกของเพื่อนเองนะครับ
แล้วก็เด็กวัยสิบห้าปีก็ยังบอกอีกนะครับ
ลูกค้าบางคนบังคับให้เสพยาก่อนจะร่วมประเวณีด้วยซ้ำ
แต่เธอก็เอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง
แล้วก็ยอมรับว่าแม่เล้าวัยสิบเก้าปีรายนี้
ติดต่องานมาให้ทำแล้วหลายครั้ง
โดยจะได้ส่วนแบ่งจากค่าตัวครั้งละ ห้าร้อย บาทนะครับ
แต่ว่าทางแม่เล้าวัยสิบเก้าบอกว่าได้ส่วนแบ่งครั้งละสองร้อยบาท
ทีนี้สหวิชาชีพก็ต้องสอบปากคำกันต่อไปนะครับ
แล้วก็ส่งดำเนินคดีรวมถึงเรื่องของการช่วยเหลือต่อนะครับ